ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีเมษความรักควรลดความจริงจังกับเรื่องหึงหวง
เรื่องชีวิตคู่ลงไปเสียบ้างชีวิตรักจะสดใส
คู่ครองและคนรักจะมีบทบาททางด้านการเงิน
ทั้งทางบวกและทางลบอาจจะทำความอึดอัดใจให้บ้าง
สุขภาพอาการป่วยไข้อักเสบรุนแรงกำลังเข้ามาคุกคาม
ได้รับอันตรายจากอุบัติเหตุของมีคมชนิดต่างได้
หรือได้รับบาดเจ็บเป็นอันตรายเพราะเข้าใกล้บุคคลประเภทเจ้าพ่อนักเลงหัวไม้
การเงินจะมีรายจ่ายเข้ามามากเป็นระยะระยะบ่อยครั้ง
แต่การหมุนเวียนทางการเงินยังคล่องตัว รายได้บางส่วนมาจากผลพลอยได้
จากงานพิเศษที่ทำอยู่ ธุรกิจยังมีความหวังได้ค่าตอบแทนเป็นอย่างดี
การงานงานที่ต้องอาศัยทีมเวิร์คจะมีปัญหาแตกแยกทางความคิด
ทำงานไปคนละทิศละทางไม่เป็นไปตามแผนที่วางไว้
ขอให้ทำใจสงบนิ่งและปรับความสัมพันธ์กันก่อนจะดีกว่า ดูดวงแบบรายปักษ์กับอาจารย์อัมพรสำนักโหรอุตราศาสตร์ อ่านดวงฉบับเต็มๆได้ในไทยรัฐออนไลน์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ไทยรัฐ ดอท